มีแต่ผ้ากระเด็นลงมาไม่มี เออ ผมผมดูตอนแรกนึกว่าเป็นคนนั่นเนี่ย คนเจ็บทางรถสิบล้อเฉี่ยว
น่ะเขียวแล้วเนี่ย อ่า เนี่ยมาแล้วพี่ครับมานู่นแล้วเร่งมานู่นเร่งมานู่นฝ่าไฟแดงมานู่น นัดมาแล้วไอ้นี่ออกนั่นเราโอ้โหเต็มเต็มฝ่าไฟแดง เขียวตั้งนานแล้ว เขียว เขียวตั้งนานแล้วเนาะ นู่นเลยตั้งแต่ไอ้เสา